แต่ว่ามีท่านหนึ่งที่ถูกรางวัล
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลายใบได้เงินหมื่นกว่าบาท
แต่ไม่มีโอกาสได้ใช้เงินเพราะเสียชีวิตซะก่อน
คุณผู้ชมฮะกรณีนี้นะครับตำรวจสภเมืองแพร่
ได้รับแจ้งความนะครับบอกว่ามีผู้เสียชีวิตในห้องน้ำ
เลขที่ สามร้อยสามทับสี่ ตำบลนาจักรอำเภอเมืองแพร่
ก็มีการประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลแพร่แล้วก็หน่วยกู้ภัยแพร่
เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ภายในสำนักงานนะครับบริเวณห้องน้ำด้านล่าง
ก็พบร่างของนางวิมลบุญเพิ่มอายุ สี่สิบ ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านนอนเสียชีวิต

แล้วก็มีนายวรทัศน์ชมพูมิ่งอายุห้าสิบแปดปี

นั่งเสียใจอยู่ข้างศพ
แล้วก็ภายในห้องน้ำพบกุญแจรถขันน้ำ

น่าจะเกิดโรคประจำตัวที่กำเริบ

โดยนายวรทัศน์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็เสียอกเสียใจอยู่นี่นะครับ
ก็ให้การบอกว่าผู้ตายอยู่กับลูกชายชั้นมสองแล้วก็ลูกสาวชั้นปสี่
แล้วก็เมื่อช่วงเช้านะครับลูกสาวโทรมาบอกนายวรทัศน์
บอกว่าแม่นอนอยู่ในห้องน้ำเรียกแม่ก็ไม่รู้สึกตัว

เมื่อนายวรทัศน์มาถึงที่บ้านแล้วก็เปิดเข้าไป
ก็พบว่านางวิมลนอนแน่นิ่งอยู่ในห้องน้ำจริง

จับหน้าอกนะคือไม่มีการกระเพื่อม
แล้วก็เอานิ้วเนี่ยไป อังจมูกไว้ ปรากฏ ไม่มีลมหายใจนะครับอังจมูก ไม่มีลมหายใจค่ะ

ตัวของนายวรทัศน์เพื่อนสนิทเนี่ยก็นำร่างของผู้หญิงคนนี้ผู้ตายเนี่ย
ออกมาอยู่หน้าห้องน้ำแล้วก็เอาผ้าห่มคลุมให้นะครับ
โดยเมื่อวานนี้ผู้ตายบ่นบ่นบอกว่าปวดหัว

ทีนี้นายวรทัศน์ก็ไม่คิดว่าเช้าวันนี้
จะมาพบว่าเสียชีวิตนะครับ
ด้านของนางสาวอัญชาลีงามเขียวซึ่งเป็นลูกน้องที่ทำงานด้วยนะฮะ
ก็เปิดเผยบอกว่าผู้ตายเป็นโรคประจำตัว
คือโรคลิ้นหัวใจรั่วมาตั้งแต่กำเนิด
แล้วก็ล่าสุดนะครับเธอเองก็โทรคุยกับผู้ตาย
ตัวผู้ตายซึ่งเป็นเจ้านายเธอยังบอกอีกนะฮะว่า
ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวนะคุณ
งวดคือวันที่ สิบเจ็ด มกราคมงวดเมื่อวานนี้เลยนะครับ
ได้เงินหมื่นกว่าบาทแล้วก็ดีใจมาก แล้วก็มาทำงาน
ทีนี้ตัวของลูกน้องผู้ตายก็ไม่คาดคิดนะครับ
บอกว่าคุณคุณดูสิ โชคมันมาแล้ว ดวงมันมาแล้วอืม ใช่
แต่ปรากฏว่าเจ้านายเสียชีวิตโดยที่ไม่ได้ใช้เงินนะครับ
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนก็สอบถามทางลูกของผู้ตายทั้งสองคน
ลูกผู้ตายก็บอกว่าตอนเช้าตื่นมาก็พบแม่ในห้องน้ำ
เรียกแม่แม่ไม่ยอมตื่นก็เลยโทรบอกลุง
ลุงนี่หมายถึงลุงวรทัศน์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของแม่เนี่ยนะฮะ
ให้มาดูตำรวจไม่พบร่องรอยการต่อสู้
หรือว่ามีสิ่งบอกเหตุว่าจะเป็นการฆาตกรรม
หรือว่าเข้ามาลักทรัพย์มารื้อค้นทรัพย์สิน

ก็นำร่างของผู้เสียชีวิตให้ไปผ่าพิสูจน์นะครับ
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไป
แต่คาดว่าน่าจะเป็นโรคประจำตัวนะครับ